ก็คือช้างตายสองตัวแล้วช้างป่าตายสองตัวที่ถูกไฟช็อตนะฮะ
อยู่ที่พื้นที่ไร่สับปะรด

มีความคืบหน้าในคดีนี้เพราะว่าศาลให้ประกันตัวรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปลือ
และลูกน้องหลังเข้ามอบตัวกับตำรวจเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งลูกน้องที่เป็นคนเฝ้าไร่ก็ยอมรับสาภาพว่าขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าจริงนะครับ
ส่วนรองนายยกเทศเป็นแค่คนเช่าในการปลูกสับปะรดเท่านั้นนะครับ
โดยนายนิยมเที่ยงธรรมรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปลือในฐานะผู้เช่าที่ดินปลูกสับปะรด
พร้อมด้วยลูกน้องคือนายสมินจันสมุทรผู้ดูแลไร่สับปะรดเข้าพบตำรวจภูธรบ่อทองจังหวัดชนบุรี
หลังได้รับหมายเรียกให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีช้างพลายป่างาเดียวอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกรั้วลวดที่ติดตั้งกระแสไฟฟ้าช็อตตายบริเวณไร่สับปะรดพื้นที่หมู่สองตำบลพลวงทอง
ซึ่งเป็นพื้นที่เขตรอยต่อป่า ห้า จังหวัด เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
เรื่องต้นตำรวจตั้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งนายนิยมให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ขณะที่นายสมินรับสาภาพว่าเป็นผู้ขึงลวดจนทำให้เกิดเหตุช้างถูกไฟฟ้าช็อตตาย
พร้อมกับอ้างว่าเขามีหน้าที่รับจ้างเฝ้าไร่ให้กับนายนิยม
ไม่อยากให้ทรัพย์สินของนายจ้างได้รับความเสียหาย
ก็เลยต้องปกป้องทรัพย์สินด้วยวิธีนี้เพราะจะได้ไม่ต้องมาคอยเฝ้าไร่ทั้งวันนะครับ
และหลังจากที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งคู่ไปขออำนาจศาลฝากขังเมื่อวานนี้
สารก็อนุญาตให้ทั้งคู่ประกันตัวชั่วคราวโดยใช้หลักทรัพย์ประกันตัวคนละหนึ่งแสนบาท
ส่วนนายสมินถือว่าถูกสองข้อหาแล้วนะ
เพราะว่าช้างตัวแรกที่ตายไปนายสมินเป็นคนเฝ้าไร่ก็เป็นคนขึงลวดเหมือนกันนะครับ
คราวนี้ก็เป็นช้างตัวที่สองแล้วนะฮะ